คราวที่แล้วน้องใบตองไปสุราชไปกินเงาะมา เงาะมังคุดอะไรแบบนี้
ครบถ้วนแล้วใช่ไหมแต่ว่ายังมีผลไม้อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชม
ที่เป็นของขึ้นชื่อของตำบลคลองน้อยนั่นก็คือกระท้อนปุ๋ยไฟล์ค่ะ
หน้าตามันน่ารับประทานจริงระบุไปที่สวนเลยนะคะ
สวนกระท้อนลุงชัยตำบลคลองน้อยอำเภอเมืองสุราชธานีนี่แหละค่ะ
ไปถึงแล้วก็ไปเก็บกระท้อนตามต้นนี่แหละเก็บมาสดเลย
เก็บตามออเดอร์ของลูกค้านะคะ
ซึ่งสวนนี้เนี่ยปลูกต้นกระท้อนพันธุ์ปุยฝ้ายไว้จำนวน สามสิบ ต้น พื้นที่ เจ็ด ไร่
คุณเชื่อไหมว่า สามสิบ ต้นนี้แต่ละปีให้ผลผลิตกว่า หนึ่งหมื่น ลูกเลยนะคะ
ก็ไม่น้อยแล้วแต่ละลูกลูกใหญ่มาก

ใช่ค่ะคือแบบป้องกันพวกแมลงศัตรูพืชอะไรต่างทำให้ผิวสวยด้วย

อ่าไม่ใช่แค่ข้างนอกสวยผ่ามาดูข้างในเห็นไหมคะ

ต้องสวยจากภายในสู่ภายนอก

เราไปคุยกับเจ้าของสวนนะคะคุณจิราวัลอักษรศรี
เล่าให้ฟังบอกว่ากระท้อนปุ๋ยไฟล์นี่เป็นผลไม้ขึ้นชื่อของตำบลคลองน้อยนะคะ
ออกผลผลิตมาแต่ละปีเท่าไหร่ก็ไม่พอจำหน่ายให้กับลูกค้าค่ะ
ที่มันขายดิบขายดีเพราะว่าผลไม้ที่นี่นี่นะคะมันได้แร่ธาตุจากดินที่อุดมสมบูรณ์
เพราะว่าพื้นที่นี้อยู่ติดกับริมคลองด้วยทำให้รสชาติมันไม่เหมือนที่อื่น
ลูกค้าเขาทานแล้วก็ติดอกติดใจสั่งกันมาเยอะแยะ
ซึ่งปีนึงนี้นะคะจะมีให้ทานปีละสองครั้งค่ะคุณผู้ชม
ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมเท่านั้น
และปีนี้สวนลุงชัยก็เปิดให้นักท่องเที่ยวมาชมมาชิมมาซื้อกันถึงสวนเลยนะคะ
ก็จะเปิดเฉพาะถึงช่วงเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นนะคุณผู้ชม
ถ้าหมดแล้วก็รอปีหน้านะจ๊ะ
ถ้าคุณชนะอยากจะไปชมไปชิมอะไรขาวอร่อยแบบนี้นะ
ไปที่สุราธานีสอบถามเส้นทางหรือว่าโทรศัพท์สั่งไว้ก่อนก็ได้นะ
เห็นเขาบอกว่ากระท้อนที่นี่ถึงแม้ว่าผลผลิตจะออกมาเยอะ
ที่จะออกแล้วแต่ว่าดิฉันยังไม่ได้มีโอกาสได้ชิม

เงาะชิมมังคุดอิ่ม
ไม่เกี่ยวมันยังออกมาไม่ถึงช่วง
มันเริ่มมีวางขายคุณเลยยังไม่ได้ทานไงมันเริ่มมีวางขายบ้างแล้ว
เพราะว่ามันออกมาช่วงกรกฎาสิงหาไง

หมดแล้วหมดเลยก็ต้องรอกันไปปีหน้านะคะ
ช่วงนี้ใครที่มีโอกาสได้ไปสุราช
อย่าลืมนอกจากเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแล้ว

แหมขาวจั๊วหน้าเจาะหน้าเจี๊ยะ เวลาจะ